นาฬิกาสี่นาทีกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
วันนี้เป็นวันสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นวันครบรอบการสถาปนากรุงรัตนโกศิลป์เป็นราชธานี
ซึ่งปีนี้ครบรอบ สองร้อยสามสิบหก ปีครับ
รัฐบาลจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
งานใต้ร่มพระบรมี สองร้อยสามสิบหก ปีกรุงรัตนโกศิลป์
จัดขึ้นระหว่างวันนี้ครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
พร้อมกับประชาชนจะได้รับชม สิบเอ็ด ริ้วขบวน
แสดงการสถาปนากรุงเทพมนครและประวัติศาสตร์ที่สำคัญ สิบ รัชกาลด้วยนะครับ
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของกรุงรัตนโกศิลป์ที่มีเสน่ห์แห่งหนึ่งของโลก
แล้วก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ฝ่ายฝันจะเดินทางมาเยือนมากที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ
โดดเด่นเป็นสง่าที่เห็นได้ก็คือศาสนสถานอันงดงาม
โดยเฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดาบรามหรือว่าวัดพระแก้วที่ประดิษฐานพระแก้วมรกฏ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตั้งอยู่เคียงข้างพระบรมหาราชวัง
ซึ่งอยู่ใจกลางพระนครที่มีความงดงามวิจิตรการตาของศิลปะไทยนะครับ
จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพมนคร และคนทั่วโลกก็ยกย่องถึงเรื่องของงานศิลปะและงานวัฒนธรรมที่งดงามของไทยนะครับ
เมื่อ สองร้อยสามสิบหก ปีก่อนนั้น กรุงรัตนโกสินทร์มีประชาชนนั้นปลูกสร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่ริมคลองเพียงไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงก่อตั้งราชธานีแห่งนี้ขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพัน
และทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนในปีเดียวกันนะครับ
และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้า นาทีในวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบหก ปีกรุงรัตนโกสินทร์ที่ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์
พร้อมชมริ้วขบวนแสดงถึงประวัติความเป็นมาของกรุงรัตนโกศิลป์
และเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ
ภายใต้แนวคิดรัตนโกสินทร์เรืองรอง ซึ่ง สิบเอ็ด ริ้วขบวนนั้นนะครับได้แก่
ริ้วขบวนเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบหก ปีกรุงรัตนโกสินทร์
รัชกาลที่หนึ่งสร้างบ้านแปลงเมือง
ขบวนต่อมาก็คือรัชกาลที่สองฟูเฟื่องวรรณกรรม
รัชกาลที่สามเลิศล้ำเศรษฐกิจ
รัชกาลที่สี่แนวคิดอารยะ
ราชการที่ ห้า วัฒนะสู่สากล

เป็นริ้วขบวนรัชกาลที่ หก มากล้นการศึกษานะครับ
รัชกาลที่ เจ็ด ประชาธิปไตย
รัชกาลที่ แปด นำไทยสามัคคี
รัชกาลที่เก้าพระบารมีเปี่ยมล้น
และรัชกาลที่สิบประชาชนเปี่ยมสุขนะครับ
ทั้งนี้ประชาชนทั่วไปก็เข้าร่วมในการรับชมริ้วขบวน
ได้ด้วยการแต่งกายชุดไทยสมัยต่างด้วยนะครับ